คือว่าจะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์นะครับ

ซัมเนี่ยครับแปลว่าสามนะครับ ป้อก็คือรัตนะนะครับพุกโจ้ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ
ชาวจีนเชื่อกันว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยครับท่านจะมีมากมายนะครับดังเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา
นะครับ คือมีมากมายมหาศาลเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีแค่สามพระองค์นะครับ ที่ชาวจีนนะครับ นิยมกราบไหว้กันนะครับ
แล้วก็ตั้งอยู่ในอุโบสถของวัดจีนทุกวัดนะครับ
คือองค์กลางเนี่ยครับก็คือว่าจะเป็นพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้านะครับ
คือพระพุทธเจ้าในการปัจจุบันนะครับ ท่านก็จะถือมุนีนะครับ หรือว่าลูกแก้วนั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับท่านก็จะช่วยเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าครอบครัวนะครับ
หรือสิ่งที่เราอยากจะให้ขอพรให้สมความปรารถนานะครับ
องค์ด้านซ้ายมือนะครับ ให้สังเกตที่พระหัตถ์ของท่านนะครับ ก็จะเป็น พระอมิตาภพุทธเจ้านะครับ
ท่านทรงถือดอกบัวนั่นเองนะครับ
ดอกบัวเนี่ยครับก็แสดงถึงดินแดนสุขาวดีนะครับที่พระองค์ทรงตั้งขึ้นมานะครับ
หรือชาวจีนนะครับจะหรือบางทีเราครับก็จะ ได้ยินในหนังจีนนะครับว่าอมิตาพุทธนะครับนั่นแหละครับก็คือจะเป็นพระองค์นี้นั่นเองนะครับ
ท่านก็เวลาที่เราล่วงลับไปแล้วเนี่ยครับ ถ้าอยากจะไปเกิดในดินแดนสุขาวดีนะครับ ที่มีแต่ความสุขไม่มีทุกข์นะครับ
ก็ให้ภาวนาพระนามของพระองค์ท่านนะครับ เช่น นะโมอมีทอฮุก นะโมอมีทอฮุกไปเรื่อยๆนะครับ
เวลาที่เราล่วงลับไปแล้วเนี่ยครับ ท่านก็จะเสด็จมาด้วยพระองค์เองนะครับ เสด็จมารับนะครับ
หรือแม้แต่ถ้าตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยครับท่านก็จะสามารถประทานพรให้เรามีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ท่านก็จะเป็นยาที่มียารักษาได้ทุกโรคนะครับ ในเจดีย์นั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ญาติหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยครับสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะ
ก็ให้มาไหว้ต่อพระองค์ท่านนะครับ
ท่านก็จะช่วยประทานพรให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
แล้วก็มีหมอดีมารักษานะครับ

ครับคือปกติเนี่ยครับก็ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ยครับ
มาปัดตัวมาขอพรนะครับ ต่อองค์ไทโซเอียนะครับ
ก็คือองค์ขวามือที่เราเห็นนั่นเอง
นะครับ องค์ไทโซเอียเนี่ยครับทางจีนนะครับ
จีนกลางก็คือเรียกว่าไทซุยเหยนะครับ
หรือชาวไทยก็จะเรียกว่าเทพคุ้มครองดวงชะตานะครับ
ถ้าเราอยากให้มีการไหว้นะครับที่เหมือนกับว่าคุ้มครองดวงชะตานะครับ
แล้วก็ชีวิตเนี่ยครับมีความเจริญราบรื่นตลอดปีนะครับ
หรือคนที่เกิดปีชงเนี้ยครับก็เอาดวงเนี้ยครับ
มาฝากไว้กับองค์ไทสุเอียครับ ให้ท่านคุ้มครองตลอดปีนะครับ
ในปีนั้นนะครับก็จะมีสิ่งที่เป็นความราบรื่นนะครับ
แล้วก็มีความสุขความเจริญตลอดปีนะครับ
แล้วก็อีกองค์หนึ่งเนี่ยครับ นอกจากสะเดาะเคราะห์แล้วนะครับ
องค์ไฉสิงเอียะนะครับ คือเทพแห่งโชคลาภตรงองค์นี้นั่นเองนะครับผม
ท่านก็จะมีลักษณะถือทองนะครับ แล้วก็เป็นเราจะเรียกว่าอยู่อีนั่นเองนะครับ
ยูอีเนี่ยครับก็คือว่าจะเป็นคล้ายๆกับว่าสัญลักษณ์แห่งความมงคลนะครับ
คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ
แต่ว่าอีกมือพระหัตถ์หนึ่งเนี่ยครับก็จะถือทองนะครับ
ทางวัดก็จะมีอัญเชิญองค์ท่านเนี่ยครับ
เป็นรูปจำลองนะครับ ไปตรงบริเวณด้านนอกนะครับ
วัดด้านนอกได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่มาไหว้ภายในวัดตรง